รับฟังข่าวสารด้วยความตั้งใจใกล้ชิด
แต่ว่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนกกันนะครับ
แล้วเราก็ป้องกันตัวเองด้วยไม่ประมาทแล้วก็กาดต้องไม่ตกนะครับ
ตอนนี้เราเฝ้าระวังจับตามองไปที่การลักลอบข้ามผ่านชายแดน

คือถ้ามาตามด่านอย่างถูกต้องถูกกักตัว
อันนี้ไม่น่าห่วงนะครับแต่ถ้าลักลอบเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็วางกำลังเตรียมพร้อมนะครับ

แล้วก็พูดถึงเรื่องของช่องทางธรรมชาติ
ก็เรื่องนี้กลายเป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล
มันสะท้อนสองอย่างคือหนึ่ง เอ๊ะ วิธีการในการข้ามผ่านช่องทางธรรมชาติ
แบบผิดกฎหมายมันเป็นแบบนี้นั่นเอง

ริง ใช่เป็นไปได้จริง กับสองเอ๊ะหนึ่งเกียร์อาเนี่ย
นั่นน่ะสิแล้วดูเหมือนว่าวิธีการที่จะเดินข้ามไปข้ามมา
มันดูง่ายดายแล้วทำไมไม่มีการตรวจตา
หรือว่าเจ้าหน้าที่ในการที่จะมาเข้ามาดูนะคะ

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณจะต้องถูกกักตัวกักโรคหรือเปล่า

เพราะว่ากรณีที่นายไมตรีหรือหนึ่งเกียร์อา

ลักลอบเข้ารัฐกะเหลี่ยงประเทศเมียนมา

บอกว่าข้ามพรมแดนโดยใช้ช่องทางธรรมชาติ
ห่างสรรปันน้ำไม่เกินร้อยเมตรเป็นป่า

ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะครับ
นายพงรัฐพิรมรัฐเต้นครับ

ร้อนสิฮะเพราะว่าเป็นชายแดนฝั่งของจังหวัดนะฮะ
ผู้ว่าเปิดเผยบอกว่าเป็นชายแดนบ้านแม่สลิด
ตำบลแม่สองก่อนถึงตำบลแม่ตะวอ

ทีนี้ได้สั่งการให้นายอำเภอเข้าไปแจ้งความดำเนินคดี

ข้อหาเข้าและออกนอกราชนาจักร

และฝ่าฝืนประกาศสถานการณ์โรคระบาดของจังหวัดตาก

ตำรวจสพท่าสองยางสพแม่เมยและทหารพราน

ติดตามตัวฮะจนมีรายงานว่าหนึ่งเกียร์อามาพักกับพี่สาว

ที่เป็นชาวกะเหลี่ยงที่หมู่สี่ตำบลแม่อุสุอำเภอท่าสองยาง
จึงเข้าตรวจสอบนะฮะแล้วก็นี่ต้องใส่ชุดชุดป้องกันในการเข้าไปตรวจสอบแล้วครับ
จากนั้นก็ดำเนินการทางกฎหมายนะคุณ
โดยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้าตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ก่อน
เจ้าตัวสาภาพบอกว่าลักลอบมาจริง

แค่นำข้าวสารอาหารแห้งข้ามไปส่งให้กับแม่ยาย
แล้วก็กลับมาพักที่บ้านหลังนี้นะครับในพื้นที่ประเทศไทยนี่แหละครับ
รวมแล้วข้ามไปไม่ถึงสิบนาทีนะครับ
ฟังเสียงเขาหน่อยละกันฮะ
จำเวลาแน่ชัดไม่ได้ตีไปเที่ยงครึ่งก็เอาแพร่ข้าม
ข้ามข้ามไปครับใส่ของตามที่เห็นในรูปนั่นแหละครับมันจะเป็นพวกกระสอบใหญ่

แฟนแม่แฟนอะไรเขาก็ยกของข้ามไปแล้วเขาก็จะเอาพวกหน่อไม้พวกถั่ว
อะไรที่ปลูกฝั่งนู้นเอาเอาข้ามมาแล้วก็เอากลับมาเอา
มาส่งให้แฟนที่บ้านนะครับ ก็มีประมาณนี้ ไม่ได้พักค้างคืนที่นี่
ไม่ได้ค้างครับไปไม่ถึงสิบนาทีเลยครับ
เกียร์อานะถูกควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสพ.
ท่าสองยางดำเนินคดีในสามข้อหาแล้วครับ
จากนั้นก็ต้องส่งตัวไปคัดกรองโรคอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็แน่นอนต้องกักตัวครับ
ไม่ใช่ว่าข้ามไปข้ามมาง่ายแบบนี้
ถึงจะไม่ถึงสิบนาทีอะไรของเขาก็ตามนะฮะ
แต่ข้ามฝั่งผิดกฎหมาย ถือว่าเป็นการลักลอบนะฮะ
และที่สำคัญคุณก็ต้องถูกกักตัว สิบสี่ วัน
ใช่ค่ะครับ ส่วนที่จังหวัดอื่น
ตอนนี้เราก็ต้องจับตามองฮะอย่างเชียงใหม่นะฮะ
ไลน์หนุ่มสามสิบสองปีผู้ติดเชื้อรายใหม่ยังขอนแก่น
ก็เรียกประชุมด่วนสามรายที่ขึ้นเครื่องพร้อมกับผู้ติดเชื้อ
แล้วก็ที่สิงห์บุรีเป็นอีกที่หนึ่งนะครับ
เมื่อวานทางสาธารณสุขจังหวัดสิงห์บุรี
ก็ได้มีการแถลงเหมือนกันนะคุณนะ
เรื่องของการเจอผู้ป่วยโควิดหญิงวัยห้าสิบเอ็ดปีนะครับติดเชื้อโควิดสิบเก้า
สิงปาร์คจังหวัดเชียงราย
แต่ไม่ได้ข้ามฝั่งไปเมียนมานะ

แล้วก็ไม่ใช่คนที่ไปทำงานอยู่ที่เมียนมา
ที่จังหวัดเชียงรายเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ
แล้วก็โดยสารเที่ยวบินเดียวกับผู้ติดโควิดสิบเก้า

แต่ทีนี้ครับที่สิงห์บุรีอยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ
ว่าจะใช่เป็นกรณีติดเชื้อภายในประเทศหรือไม่
อันนี้ต้องสอบเข้มแล้วฮะสอบเข้มข้นเลยนะครับ

ไม่ได้ไปทำงานเมียนมาในกลุ่มคนที่เดินทาง
กลับมาจากเมียนมาและติดเชื้อเนี่ยนะครับ
แต่ว่าเธอแค่ไปเที่ยวที่เชียงรายเท่านั้นเองนะครับ
ซึ่งสาธารณสุขจังหวัดสิงห์บุรีระบุว่า
มีผู้เสี่ยงสูงสี่ราย
ที่เป็นผู้ใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อโควิดรายนี้นะฮะ

ถูกรับตัวมากักตัวที่โรงพยาบาลสิงห์บุรีแล้ว
ส่วนผู้เสี่ยงต่ำมีสิบสามราย
ก็ได้ดำเนินการกักตัวอยู่ที่บ้าน สิบสี่ วันเช่นเดียวกัน
ที่สิงห์บุรีเขามีแถลงอะไรเพิ่มเติมไหมคุณ
เหมือนว่าสักประมาณไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะคะ
ทางไทยรู้สู้โควิด
เขามีการนำถ้อยแถลงของสาธารณสุข

ที่เป็นผู้ป่วยหญิงอายุห้าสิบเอ็ดปีที่อยู่สิงห์บุรีเนี่ย
เหมือนจะเป็นการติดเชื้อในประเทศ
แล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคอยู่
เพราะว่าเธอเริ่มมีอาการป่วยวันที่สองใช่ไหมคะ
ธันวาคมแล้วก็มาตรวจเจอเชื้อโควิด

อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคแล้วก็คนใกล้ชิด
ซึ่งมีอยู่สักประมาณ สี่ห้า คนนะคะ
คือกรณีของผู้หญิงวัยห้าสิบเอ็ดปีที่สิงห์บุรีเนี่ย
ถ้าจะมีการแถลงเป็นข้อมูลของสบค.

ว่ามีผู้ติดเชื้อกี่คนบ้าง
ก็ถ้ามีกรณีของสิงห์บุรีแล้วก็สืบทราบชัดเจน
สอบสวนโรคชัดเจนแล้วคงแถลงวันนี้
รวมถึงชายวัยสามสิบสองปีที่จังหวัดเชียงใหม่
คือเมื่อวานนี้ที่เชียงใหม่เขามีการแถลงเรื่องนี้ออกมาเหมือนกันนะครับ
ซึ่งถ้าจะมีการแถลงเป็นข้อมูลที่ชัดเจนจากสบค.
ก็คงเอาไปรวมยอดวันนี้เหมือนกัน

สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ระบุออกมา
บอกว่าพบผู้ติดเชื้อโควิดเป็นชายวัยสามสิบสองปี
จีวันจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา
ช่วงนี้เราจะได้ยินชื่อโรงแรมนี้บ่อยนะ
เดินทางกลับมาคือไปทำงานที่นั่น

แล้วก็มีเชื้อโควิดติดมาด้วย

ลักลอบเข้าประเทศทางเส้นทางธรรมชาตินะครับ
แล้วก็ไทม์ไลน์ของผู้ป่วยรายนี้นะคุณ
ก็พบว่า ผู้ป่วยรายนี้นะฮะ ทำอะไรอย่างไรบ้างนะครับ
คือผู้ป่วยรายนี้นะฮะเดินทางผ่านช่องทางธรรมชาติ

ในช่วงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน
ก่อนที่จะพักที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายหนึ่งคืน
และเดินทางเข้าพักที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายอีกหนึ่งคืน
จากนั้นเดินทางมาเชียงใหม่โดยรถจักรยานยนต์ส่วนตัว
ในวันที่สองธันวาคมเวลาประมาณสิบห้านาฬิกานะฮะ
เข้าพักในโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
พักคนเดียวนะฮะเวลา ยี่สิบนาฬิกา
ออกไปซื้ออาหารที่ร้านสะดวกซื้อ
ตลาดหน้าปพันเจ็ดประมาณสิบนาที

โดยเขาบอกว่าสวมหน้ากากตลอดเวลาที่ออกไปนอกที่พัก
จากนั้นวันที่สามธันวาคมเวลาเก้าโมงเช้านะฮะ
เข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาลนครพิง
และเวลา สิบสี่ นาฬิกานะคุณนะผลตรวจยืนยันพบเชื้อโควิด สิบเก้า
พร้อมรับตัวเข้ารักษาในห้องแยกโรคความดันลบ

อันนี้ก็จากการติดตามกล้องวงจรปิด
จากสถานที่สองแห่งที่ผู้ติดเชื้อรายนี้ไป
ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อไปตลาดไปซื้ออาหารเนี่ยนะฮะ
ไม่พบผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
แต่พบผู้สัมผัสใกล้ชิดเสี่ยงต่ำห้าราย

โดยจะนัดตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
เมื่อครบห้าวันหลังสัมผัสในวันที่เจ็ดธันวาคม
อันนี้ทางสาธารณสุขจังหวัดก็ได้มีการบอกมานะฮะ
ก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยรายที่ สี่สิบห้า ของจังหวัดเชียงใหม่
ทีนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขประกาศแจ้งผู้ที่ไปร่วมงาน

บอกว่าใครไปร่วมงานวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน
เป็นกลุ่มที่อาจจะมีความเสี่ยงโรคโควิด สิบเก้า
ท่านอาจจะไม่ได้เสี่ยงสูงหรอกเป็นเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำ

อยู่ในสถานที่ขอให้ไปพบที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
หรือไม่ก็ไปตรวจโรคที่โรงพยาบาล
แต่ท่านต้องดูแลตัวเองอย่างดีด้วยนะ

แต่ว่าก็ตรวจดูเพื่อความปลอดภัยและความมั่นใจ
อัปเดตอีกนิดนึงที่ขอนแก่นนะคุณ
คือเมื่อวานสาธารณสุขจังหวัดเขาเรียกประชุมด่วนพร้อมผู้ว่า
เพราะว่ามีคนที่เดินทางขึ้นเครื่อง
แล้วก็นั่งใกล้กับผู้ป่วยโควิดเที่ยวบินเชียงรายดอนเมืองสามราย
แต่ทีนี้เขามีการตรวจเข้มแล้วนะที่ขอนแก่นเนี่ย
ก็ประกาศมาว่าไม่พบผู้ติดเชื้อ

ตอนนี้ก็ยังอยู่แค่ที่เชียงรายเชียงใหม่
สิงห์บุรีอาจจะมีแน่ชัดนะครับ
นั้นก็เป็นพยาวพิจิตรแล้วก็ราชบุรี

ขณะที่นักร้องสาวอิงวรรณฑรที่ไปขึ้นเวทีที่สิงปาร์ค
ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า
ตอนนี้ผลตรวจโควิดสิบเก้าของอิงและทีมงาน

แต่หลังจากนี้นะครับยังต้องกักตัวให้ครบ
ตัวให้ครบนะครับสิบสี่วันรอรวบรวมเอกสาร
แล้วก็รอผลของทีมงานบางคนอยู่
จะประกาศให้ทราบอีกครั้งนะครับอิ๊งเนาะคุณอิ๊งวรรณฑร
แต่ทีนี้คุณคือมีเรื่องหนึ่ง

รักษาการราชการแทนอธิบดีกรมควบคุมโรค

บอกว่าปวดหัวเพราะอะไรรู้ไหมคุณคือไม่ได้เป็นไข้นะ
ปวดหัวเพราะว่าเคสที่เดินทางมาจากพม่า
เป็นหญิงไทยที่รักลอบเข้าไทยทางช่องทางธรรมชาตินะครับ
เขาบอกสอบสวนโรคยากมาก
เหมือนมีการให้ข้อมูลไปในทิศทางเดียวกัน

สำหรับกลุ่มที่เดินทางมาเป็นกลุ่มก้อนเนี่ยนะใช่ไหมฮะ
คือเขาบอกว่าทุกคนไม่ยอมให้ข้อมูลตรงไปตรงมา

ไหวครึ่งเดียว ทำไมรู้ไหมฮะเนื่องจากทั้งสิบคนเนี่ย
คือหนึ่งเป็นเพื่อนกันทำให้มีการนัดแนะการให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
ที่ต้องนัดแนะการให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
เพราะกลัวความผิด
ทีนี้การสอบสวนโรคก็เลยทำด้วยความยากลำบาก
ต้องสอบทานคือสอบไปสอบมาสอบสวนหลายครั้ง

ต้องนำซิมการ์ดโทรศัพท์มาตรวจสอบด้วย
ดังนั้นรักษาการอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่า
ขอเถอะผู้เข้าประเทศผิดกฎหมาย
ถือว่าเป็นการทำลายประเทศท่านต้องถูกดำเนินคดี
ดังนั้นท่านที่เดินทางไปฝั่งท่าขี้เหล็กไปเมียนมา

นะอย่ากลัวความผิดแต่ช่วยรับผิดชอบสังคม
อะไรแบบนี้เพราะว่าเรากลัวเรื่องของโรคระบาดมาก

เพราะว่าถือว่าเป็นแหล่งติดเชื้อเหมือนกัน
ก็เป็นทั้งโรงแรมแล้วก็มีบ่อนการพนัน
แล้วก็มีผับบาคาราโอเกะ
แล้วก็มีชาวไทยซึ่งเป็นผู้หญิง
ไปทำงานให้บริการอยู่ที่นั่นเยอะ
ค่ะก็อาจจะเป็นแหล่งที่อาจจะทำให้ติดเชื้อกันได้มากขึ้น
ก็คือไปทำงานให้บริการไม่ได้หมายถึงบริการทางเพศอะไรนะ
ก็มีเหมือนสถานบริการหลากหลายรูปแบบ
ไปดูแลลูกค้าไปอะไรไปเป็นพนักงานเสิร์ฟเลยนะครับ
ก็ตอนนี้จะกลับมาบ้านเราเยอะ

ขอให้ข้อมูลที่ตรงแล้วก็เป็นจริงร้อยเปอร์เซ็นต์กับทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เรื่องของโรคระบาดนี่ก็มาแล้ว

ช่วยกันเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมนะ
อย่างหนึ่งแต่ละจังหวัดเขาบอกว่ายังมาเที่ยวได้นะ

มีมาตรการดูแลคุมเข้มอย่างดี